เมื่อกี้ก่อนเข้ามาเห็นไหมฮะฝนตกถล่มใต้ตอนนี้ภาคใต้ฝนตกหนักมาก ตั้งแต่ช่วงไหนลงไป ดูแล

ของวันเด็กนะฮะ
โดย พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมน

มันเพียรเรียนรู้สู่อนาคต

ความที่เป็นเด็กดีของคุณเนี่ยมีไหมในชีวิต

เคยรู้ตัวเองไหมว่าตัวเองเป็นคนประเภทไหนเคยรู้

ปากได้เดินสายบุญตลอดเวลา
หนุ่มนะเรื่องนี้ยังไม่ได้จบนะสรุปแล้วเอาหลอกด่าหนูนะ

หลอกด่าหนูนะชั่วเนี่ยเนี่ยชั่ว
ได้เดินสายบุญใจเนี่ยเดินสายบาป
ฟังนะฉันยังโอเคปากเดินสายบุญและได้ทำบุญ
คนอย่างเธอน่ะชั่วทั้งกายชั่วทั้งใจชั่วทั้งปาก

นี่เขาออกรายการสดอยู่คุณไปพูดอย่างนี้
ขอให้กศชเล่นงานคุณ
สงสัยน้ำตาลตกต้องกินน้ำตาลและอารมณ์หงุดหงิดขึ้นมาได้ขนาดนี้
เวลาออนภาน้ำตาลตกอย่าไปใกล้นะ

แต่คุณรู้ไหมคุณกินน้ำตาลเยอะมากเกินไปเนี่ยนะ

เออนี่เขาวิจัยมาแล้วเขาวิจัยมาแล้ว

น่าปลื้มในการ
ในการลองงดบริโภคน้ำตาลดูหน่อยสิคะ
เป็นเวลานานเก้าวันจะทำให้สุขภาพดีขึ้น
เราเป็นคนละคนกันเลยทีเดียว

วารสารโรคอ้วนของสหรัฐในรายงานว่านะคะ
มีการทดลองใช้วัตถุสารแทนน้ำตาล
กับเด็กที่เป็นโรคอ้วนรวมทั้งแป้งด้วยเนี่ยนะ

โทษของน้ำตาลอยู่ในการให้แคลอรี่ที่สูง
กลายเป็นภาระหนักแก่ไฟธาตุ

คือเกี่ยวกับการเผาผลาญอะไรในร่างกายนั่นแหละ
การอดน้ำตาลเนี่ยมันก็เลยส่งผลดีต่อสุขภาพ
ทำให้ไขมันในเลือดเนี่ยรวมทั้ง ระดับของอินซูลินเนี่ยลดต่ำลง
หมอถึงกับอุทานว่าทุกสิ่งมันดีไปหมด
แล้วก็เสริมว่าพ่อแม่ควรจะประเมินการบริโภคน้ำตาลของเด็กๆ
แล้วก็ไต่ตองถึงโทษของมันอย่างละเอียด

แคลอรี่ที่ได้จากน้ำตาลนับว่าเป็นอันตราย
ตรงที่มันเปลี่ยนเป็นไขมันขึ้นในตับ
ต่ออินซูลีนแล้วก็ชักจูงโรคเบาหวานหัวใจและตับ
ก็ถึงบอกเบาหวานมันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกโรคไง
แต่คนไทยเช้ามากินกาแฟก็ต้องใส่น้ำตาลใส่น้ำตาล
กับข้าวแม้กระทั่งผัดผักทุกวันนี้ก็ยังเห็นใส่น้ำตาล

เตี๋ยวน้ำก็ไม่กิน เส้นเส้นเส้นเส้น มันก็ไม่อร่อยหรือเปล่าวะ

ก็ไม่กินนี่ไม่กินมาเป็นตั้งหลายปีแล้ว

กินย่าหวาน จริง

เยอะแยะย่าหวานน่ะดีจะตาย

มาก เขาบอกว่าใช้กระจกกระจกตาหมู

เอาเร็วสิ เอาสบายใจอยากทำอะไรทำ

ใช้กระจกตาหมูตาบอดกลับเห็นได้ ใจ
ทางการจีนเปิดเผยว่า

ประสบความสำเร็จในการใช้กระจกตานะฮะของหมูที่เลี้ยงขึ้นมาเนี่ย
ด้วยเทคนิควิศวกรรมชีวภาพ

ซึ่งอาจจะสามารถช่วยผู้พิการทางสายตาทั่วโลก
จำนวนเกือบ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านคนให้กลับมามองเห็นได้อีกครั้ง หนึ่ง ใช่ไงเขาว่าอย่างนั้นนะครับ สถานรักษาตานะฮะที่เมืองชานตุง คุณชอบนะตุงตุงเนี่ยคุณชอบมากนะ ทางตะวันออก ของมณฑลชานตุงนะครับซึ่งเป็นผู้ที่เริ่มการผ่าตัดนี้ขึ้นนะฮะตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนที่แล้วเนี่ยนะครับคนไข้เออเลิศ คนตาบอดจะสามารถมองเห็นได้แล้ว เนี่ยคิด เองเออเองหมดอะมีอาการที่ดีขึ้นเป็นลำดับนะฮะหลังจากทำมาได้นานสามเดือนคุณผู้ชมนะฮะและอาการก็ยังคงดี

เรื่อยนะฮะนั่นหมายความว่าการผ่าตัดเนี่ยได้สำเร็จ
คนไข้อายุ หกสิบ ปีนะฮะป่วยเป็นแผลที่กระจกตาร้ายแรง
คุณพระดำพี่ม้านะครับมองเห็นสิ่งเคลื่อนไหวได้
ภายในระยะสิบเซนติเมตร หมายถึงก็ตรงนี้จากมืดสนิทถูกต้องไหม
ตอนนี้เขาเห็นอย่างนี้แล้วนะฮะหมอได้นำเอากระจกตาที่ผ่าน
วิธีวิศวกรรมชีวภาพมาผ่าตัดเปลี่ยนให้ซึ่งได้รับการรับรองจาก
องค์การอาหารและยาจีนนะฮะเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับ
เขาบอกว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยแจ้งว่ามีผู้ ตาบอดเนี่ยนะฮะ
เกือบทั้งโลกเนี่ยคนที่ตาบอดกับโลกสองร้อยแปดสิบห้าล้าน
เกือบสามร้อยล้าน เยอะ และที่บอดสนิทเลยนะสามสิบเก้าล้านคน
ก็เกือบสามร้อยล้านอะทั้งหมดรวมแล้วครั้งนี้แล้วบอกไตตับไต
หมูจะมาแคนตับไตคนพี่มันจะได้ยังไงขนาดฉีดสเต็มเซลล
เอาสเต็มแกะเข้าไปอะมันก็ไม่ใช่จะ success ทุกคนนะ แล้วแต่
แล้วแต่คน แล้วแต่คนบางคน ฮะ สเต็มเซลล์แกะบางคนยัง ไม่ได้หรอก
ไม่ได้นะแกะแกะ สัตว์กับคนไปได้ยังไงหรอ
มันจะได้จริงเหรอพี่ อย่างตาเนี่ยโอเค ก็ยากอะ
อาจจะเป็นไปได้ มีก็ถามคุณหนุ่มมีเลขเด็ดอะไร
รอวันที่ยี่สิบเก้า เดี๋ยวจะมาบอก อย่างตานี่มันอาจจะเป็นไปได้นะพี่ม้า
เพราะว่ามันก็เป็นม่านตาเดียวกันแต่เวลาเอาของสัตว์มาใส่กับของ
อันนี้เขาคงอยู่ในการทดลองให้เขาทดลองถ้าได้ก็ยิ่งดีสิ
ใช่เขาทดลองอยู่ ของคุณบ้าง ถ้าได้ก็ดีใช่ไหมล่ะ
เป็นเกี่ยวกับโรคอ้วน นี่สำคัญมากๆนักวิศวกรรมชีว ทำไม
เออคือใคร มึงจะว่าเออทำไม นักวิศวกรรม พูดเลยนักเออนัก
ที่จะป้องกันเด็กเล็กเนี่ยไม่ให้อ้วนจนเกินไป
ทุกวันนี้พ่อแม่เองชอบให้ลูกอ้วนเพราะมันน่ารัก
โดยให้เด็กกินแต่ละคำห่างกันหนึ่งวินาที
ส่วนใหญ่คนไทยลูกกินเยอะแล้วก็จะป้อนป้อนป้อน
หรือถ้าคุณให้พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงก็จะอยากจะรีบป้อนให้จบ
หรือเด็กนักเรียนประจำทุกคนก็จะต้องรีบกินให้อิ่มเพื่อที่จะไปเล่น
ถูกต้องไหมฮะนี่คือทุกสิ่งทุกอย่าง

แต่วันนี้ให้ฝึกเด็กตั้งแต่เล็กเลยว่า ถ้าไม่อยากให้เป็นโรคอ้วน ให้ กินน้อย
ไม่ใช่กินน้อยๆเคี้ยวนานๆแล้วก็ในระหว่างคำ

คนที่กินข้าวช้าทุกคนเนี่ย

อย่างนั้นแหละอ้วนยังไงก็อ้วนยังไงก็กลับมาอ้วน

เคี้ยวอย่างนี้เข้าปากหนึ่งคำก็นับไปเลย

คนที่กินก้าวช้าที่เคี้ยวให้ละเอียดยังไงก็ไม่มีวันอ้วน
ถ้างั้นเรากินพวกโจ๊กไม่ดีกว่าเหรอ?

ผมกินวันละสามมื้อนะข้าวต้มแบบโจ๊กเนี่ย

น้ำหนักผมลดไงจากเก้าสิบสี่เหลือเจ็ดสิบสองอย่างนี้

นี่ไงก็ฟังสิตั้งแต่เด็กก็ให้หนึ่งวินาทีห่างกัน

อย่างนี้ไม่ใช่ให้ห่างกันเนี่ยหนึ่งวินาที

นักวิจัยบอกถ้าต้องการให้เด็กเล็กเนี่ยลดน้ำหนักเนี่ย
จำเป็นมากที่จะต้องให้เด็กลดการกินให้น้อยลง
แล้วก็ทำเช่นนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะ

เราจะหาทางยังไงให้เด็กกินช้าลง
เคี้ยวให้ละเอียดขึ้นจะได้ผลหรือเปล่า
สูตรนี้ที่คิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อป้องกันโรคอ้วนเนี่ย

เด็กทั้งทั่วโลกเนี่ยทุกคนมีน้ำหนักเกินหมดเลย
คืออย่างนี้ผมเองเนี่ยเคยได้มีการปรึกษาคุณหมอ
ตอนที่มาอยู่ตอนนั้นน้ำหนักเกิน
คุณหมอบอกว่าณวันนี้ถ้าเด็กจะกินเท่าไหร่กินได้
แล้วเดี๋ยวสักพักเด็กเขาจะผอมลงเอง อืม
แต่สิ่งที่จะตามมาคือพอโตขึ้น

เขาถึงบอกเขาทดลองกับเด็กหกถึงสิบเจ็ด

ให้เด็กอย่ากินเสร็จปุ๊บอย่าให้ไปนั่งเลย

ทำยังไงก็ได้ให้มีคำว่าระหว่าง

ก็คือหมายถึงหนึ่งคำแล้วก็เคี้ยวไปสักสี่

ถ้าเกิดมายูมเข้าปากอยู่แล้วมันจะเคี้ยว
แต่คือเราก็ต้องเอานิ้วไปเกี่ยวออกมาอย่างนี้เหรอ?

คือนั้นก็แล้วแต่ความโรคจิตของพ่อของแม่ฮะ

ให้นางเคี้ยวไปจะเคี้ยวยังไงก็แล้วแต่

จะเคี้ยวไม่เคี้ยวเนี่ยก็ให้นางเนี่ยอยู่ใน

ทิ้งช่วงเวลาจึงจะ ทิ้งช่วงเวลา
ทิ้งช่วงเวลากับเคี้ยวมันไม่เหมือนกัน

การทดลองเนี่ยเด็กมันลงจริงว่ะพี่
หนึ่งอย่าให้กินเสร็จแล้วอย่าให้เด็กนั่งดูทีวี

ดี๋ยวนี้มันก็จะนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือเล่นคอมพิวเตอร์
สิบห้าทีทุกวันนี้การกินแต่ละครั้งให้ใช้เวลาที่น้อยลงหน่อย
แต่อย่าแบบว่าบางคนเนี่ยนั่งยาวเกินก็จะกินได้มากขึ้นถูกต้องไหมพี่
น้ำหนักตัวจะลงจริงแล้วมันก็ปัญหาโรคอ้วนมันก็จะหมดมา
ถูก นะผลเนี่ยน่าสนใจว่าเด็กที่กินตามสูตรเนี่ยนะ
ต้องไปอะไรเลยหกเดือนผอมร่างกายมันจะทำงานของมัน

แต่เออเราก็ชอบให้หลานตัวใหญ่เล็ก

โอเคช่วงหน้าใส่ไข่บันเทิงนะครับ
คุณนายอ้ำเขาบอกสร้างบ้านหลังเบลเลอร์เลย

เจมส์จิติดโผล่ผู้ชายหน้าจูบ